คือบางคนไปเที่ยวในพื้นที่เสี่ยงกลับมา
อยู่ในภาวะที่ทุกคนก็เข้าใจว่าอ้าวเขาต้องรับผิดชอบตัวเอง

คำถามคือคืออันนี้มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าการ
การไม่มีศูนย์รวมที่รัฐเป็นคนดูแล

มันจะเวิร์คกว่าการที่มันจะดีกว่าการที่รัฐเป็นคนดูแลหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้ได้มีการถกกันในสอทอไหมคะ?
ก็มีการคุยกันครับแต่ว่าสรุปสุดท้ายก็คือ
เป็นความไม่รับผิดชอบส่วนบุคคล
จริงแล้วเนี่ยนะฮะหลักเกณฑ์หลักการมีหมด

ซึ่งก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกไหมคะ

มีมีตอนนี้คือตอนนี้เนี่ย

ที่ก็เห็นตัวอยู่ว่ามีใครบ้างที่บอกมีกฎหมาย
ทางการแพทย์เราไม่ชอบยุ่งอยู่กับเรื่อง
ไปแจ้งความตำรวจเอาเอาผิดเลย

ต้องถามตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เดี๋ยวขยายความนิดนึงคุณหมอครับ
วันนี้ที่ประชุมกันก็พูดถึงในประเด็น
กรณีที่ให้ไปพักที่บ้านนะครับ ค่ะ
ตอนนี้จะมีกฎหมายและใช้บังคับใช้แล้วนะครับ
ตามพระราชบัญญัติของ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ครับ

ก็คือจะมีการ
น่าจะมีการบูรณาการรายละเอียดร่วมกันนะครับ

แล้วก็อาศัยกำลังของทางตำรวจทหารในพื้นที่
ในการเข้าไปตรวจสอบ

เท่าที่ผมฟังมาเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้

สมมุติว่ากลับมาแล้วตรวจแล้วไม่ได้เป็น

ไปตรวจหาเชื้อแล้วไม่ได้เป็นก็แล้วแต่ยังอยู่ในสิบสี่วันนะคะอันนี้แปลว่ารอดแล้วยังคะ อะถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าถ้าถ้าภายในสิบสี่วันแล้วยังไม่ครบสิบสี่วัน ไม่รอดครับ

ไม่มีเชื้อโควิดแต่ยังไม่ถึงสิบสี่วัน

อยู่บ้านครับ จนกว่าจะครบ สิบสี่ วัน

เรียนเข้าใจถูกไหมเรียนเหมือนเป็นนักศึกษาของอาจารย์
อาจารย์บอกว่าคือยังไงมันต้องครบ
เพราะมันยังเป็นเกณฑ์เฉลี่ยอยู่สิบสี่วัน

คุณจะไม่เป็นหรือจะไปตรวจเจอทีหลัง